แรกมาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนเลยนะคะสำหรับพี่หนุ่มสอนสอนราม และดาราสาวคนหนึ่งนะคะน้ำฝนทวีพรนั่นเองนะคะ ค่ะคุณ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีดราม่าสาดกันไปสาดกันมาในโซเชียล
ล่าสุดค่ะพี่หนุ่มสอนรามควงภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์อุ้มท้องทายาทในคันเกือบเกือบแปดเดือน
ออกงานเรื่องราวดีเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เอง
พร้อมกับเผยว่าตื่นเต้นที่กำลังจะได้เป็นคุณพ่อ
อีกทั้งยังขอชี้แจงประเด็นดราม่าที่น้ำฝนทวีพรออกมาโพสต์ทวงคำขอโทษผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
โดยอ้างว่าฝ่ายของหนุ่มและติ๊กไปพูดจาระรานให้ร้ายตัวเธอจนเสื่อมเสียชื่อเสียง
งานนี้พี่หนุ่มจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ผมเห็นว่าการโพสต์ข้อความนั้นเนี่ย
มันเกิดจากการกระทำของคุณน้ำฝนที่เกินเลยนะครับ
ออกไปใน พฤติกรรมที่ก้าวร้าว

อยู่ในขั้นตอนของการที่รวบรวมข้อมูล
แล้วก็จะดูว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า

เราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะให้ผมไปขอโทษเรื่องอะไร นะครับ

ผมก็ไม่ทราบว่าจะให้ผมไปเคลียร์เรื่องอะไร
อันนี้ผมก็อยากจะให้ทางคุณน้ำฝนเนี่ย รีบดำเนินการนะครับ
เพราะว่าผมก็จะได้มีโอกาสต่อสู้คดี
เราเองก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครด้วย
แล้วก็ไม่เคยที่จะไปกระทำหรือว่าประสงค์ไม่ดีต่อผู้อื่น
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากพี่หนุ่มสอนรามนะคะ
โดยพี่หนุ่มเองก็บอกว่าทางคุณน้ำฝนเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความ
เหมือนกับว่าไประรานทางคุณสอนรามแล้วก็คุณติ๊ก
แต่ทางด้านคุณน้ำฝนเองก็บอกว่าพี่หนุ่มและคุณติ๊กนี่แหละ
ได้มีการไประรานทำให้ตัวเธอเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าให้กฎหมายเป็นตัวตัดสินแล้วกันนะคะ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มก็เตรียมหลักฐานต่างเพื่อที่จะดำเนินคดีนะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้เรื่องนี้มันจบลงด้วยดีเนาะ
ไม่อยากให้เรื่องราวมันใหญ่โตอยากให้หันหน้ามาปรับจูน
ปรับความเข้าใจกันนิดนึงเผื่อเรื่องมันจะได้แบบเบาลง
จริงพี่หนุ่มสอนรามกับคุณน้ำฝนเขาก็เคยมีความรู้สึกดีให้กัน
ถ้าจบลงได้ด้วยดีก็ดีไป